คุณผู้ชมไปที่จังหวัดนนทบุรีนะครับตำรวจคุมตัวนะครับ
ผู้ชายที่ฆ่ารัดคอผู้หญิงอายุห้าสิบปีแล้วเอาศพบกปากข้างทาง
แล้วชิงรถไปจำได้ใช่ไหมครับเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้น
เจ้าตัวสารภาพครับสารภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเสพยามา
แล้วคุมตัวเองไม่ได้ฮะ คุมตัวเองไม่ได้แล้วก่อเหตุขึ้นครับ
ตำรวจสพบางบัวทองคุมตัวนายวีระนัทภูมิคำสุยะ
หรือว่าอูอายุยี่สิบเอ็ดปี ผู้ต้องหาที่ฆ่ารัดคอ นางเกดยุ คนกระบะ Ford Ranger ครับ
อายุห้าสิบปีคนขับรถรับจ้างผ่านแอปพลิเคชัน
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับขณะนำตัวขึ้นรถเนี่ย
ก็เกิดเหตุชุลมุนขึ้นเล็กน้อย เนื่องจากอดีตพ่อตาของนายอูเนี่ย
เข้ามาตะโกนถามหารถกระบะของเขาฮะคนนี้ฮะ
เมื่อกี้ที่ชูภาพในในมือถือเห็นรถกระบะอยู่ ค่ะ
คือก็ถูกในอู๋เนี่ยขโมยไปขายเหมือนกัน อืม
เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชม ค่ะ
แล้วก็จะเข้าไปทำร้ายครับตำรวจต้องรีบนำตัวในอู๋ขึ้นรถไป
ไปดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดแรกครับ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านบางบัวทอง
วันเกิดเหตุในอู๋เนี่ยเรียกผู้ตายผ่านแอปพลิเคชัน
บอกให้ไปรับนะครับจากย่านรังสิตจะไปบางบัวทองตอนสิบโมง
อุบายบอกว่ามารอรับแฟนของเขานะนะครับ
ที่จะไปต่อขนตาในหมู่บ้าน ระหว่างจอดรอครับในอูเนี่ย
ปีนจากเบาะหลังมาเบาะหน้าเพื่อจะบังคับเอาเงินจากผู้ตายก่อน
แต่ผู้ตายไม่มีให้เขาใช้เชือกครับนะครับ
มัดมือผู้ตายแล้วก็ปีนกลับไปเบาะหลัง
แล้วก็ดึงผู้ตายมาที่เบาะหลังคุณผู้ชมลองคิดดู
แล้วเอื้อมมือไปบิดกุญแจรถดับเครื่องนะครับ
หันมาใช้เชือกรัดคอผู้ตายจนนิ่งไป จากนั้นก็นะครับ
ข้ามเบาะไปนะครับไปขับรถเอาศพไปทิ้ง
เขาบอกว่าเขาเสพยามาจนคุมตัวเองไม่ได้ครับ
รัดได้ ดึงไปทางนู้นไม่ได้ดึงไปทางหลัง ดึงมาทางผมนะครับ ไม่ครับ ดึงไปด้านข้างดึงไปด้านข้างหน้าแกโอเค
ดึงมาแบบนี้ครับ ดึงมาแล้วก็ ดึงกดกดกดเข้าลง
ก็ดึงครับ ลงเอาเอาเท้าลง ลงไงโอเค อ่า ตอนนั้น
เขาพูดอะไรไหมพี่ เขาบอกว่าคนตายดิ้นไหม

ไปร้านขายของชำห่างไปประมาณสองร้อยเมตรไปแวะซื้อน้ำอัดลมแล้วก็บุหรี่ครับ คือตั้งใจมาก่อเหตุเพียงคนเดียวเตรียมเชือกมาสาเหตุที่เอาศพมาทิ้งริมถนนเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้วางแผนมาก่อนนะแต่ว่าขับรถผ่านมาเห็นมันเป็นป่าก็เลยก่อเหตุเอาศพทิ้งตรงนี้ เขาขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตครับพันตำรวจเอกพฤษจำรูญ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
คดีนี้นะครับ ก็ดำเนินคดีทั้งหมด ห้า คนก็คือในอูในข้อหานะครับชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนแฟนของในอู๋และกลุ่มที่รับซื้อรถอีกสามคนถูกแจ้งข้อหารับซื้อของโจร
คุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตครับครอบครัวของนางเกตยุคนนะครับไปรับศพครับแน่นอนครับบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าโดยเฉพาะสามีนะครับน้ำตาคลออยู่ตลอดเวลาเขายังทำใจไม่ได้ครับต้องสูญเสียภรรยาไปอย่างกระ
ลูกสาวของผู้ตายนะครับเล่าบอกว่าวันที่แม่ขับรถออกไปรับผู้โดยสาร
นะครับเธอกับพ่อแล้วก็น้าเนี่ยยังติดต่อแม่อยู่เป็นระยะระยะนะ
แล้วโทรศัพท์คุยกับนายอูนะครับ
เขาพูดจาดีนะ ทำทีทำท่าเหมือนจะไม่มีเกิดอะไรขึ้นหรอก
แต่แม่หายตัวไป นายอู๋ยังบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยตามหานะ
แม่นะครับน้องมารู้ที่หลังนะครับว่าเขาเป็นคนฆ่าแม่
เสียใจมากเพราะไม่คิดว่าคนที่เขาคุยอยู่ด้วยน่ะ
คือฆาตกรที่ฆ่าคุณแม่ของเธอครับ
หนูว่าพี่เข้าใจทุกอย่างเลยนะเพราะว่าคนหายทั้งทีอะเนาะเขา
เขาก็คือจะช่วยหาให้เต็มที่เลยเขาก็พูดอย่างนี้
เขาพูดแบบนี้ใช่แต่จริงคือหนูคุยกับเขามาตลอด
เสียใจมากเลยค่ะรู้สึกแบบทำไมทำไม
ตั้งแต่วันนั้นเลยตั้งแต่วันแรกคือเขาช่วยหนูตั้งแต่คืนแรกเลย
แล้วคืนที่คืนที่สองเพื่อนหนูก็โทรไปอีกเขาก็ยังพูดอยู่
ไม่น่าใช่คนนะคะแบบ
อย่างน้อยเขาก็ต้องมีสำนึกอะไรบ้างแต่อันนี้คือเขาเขาทำทุกอย่างปกติ
เนี่ยค่ะก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ
ยังคุยกับลูกสาวของผู้เสียชีวิตแบบนี้ด้วย
ยังมีหน้ามาบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยตามหาคุณแม่